ไปดูเรื่องราวในโลกโซเชียลที่เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมหน่อย
วันนี้วันจันทร์อยากให้สนุกสนานเฮฮาขำขันตามภาษาตลอดข่าว
ก็เลยรวบรวมคลิปเด็ดจากโซเชียลมาฝาก
ติดตามกันเลยกับช่วงของ ตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสองคู่หูเพื่อนซีสี่ขาคู่นี้กันหน่อยล่ะครับ
เมื่อเจ้าแมวเหมียวอยากจะออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย
แต่งานนี้เนี่ยพลาดท่าจนเพื่อนซีของมันต้องเจ็บตัวแทน
สงสัยเจ้าแมวเหมียวเนี่ยคงจะโดนน้องหมาแกล้งอยู่บ่อยซะละมั้ง
คราวนี้เรามาดูเรื่องราวน่ารักของแม่ลูกคู่นี้กันหน่อยครับ
เมื่อเจ้าหนูน้อยขอสวมบทเป็นช่างทำผมให้คุณแม่
แต่อยู่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
จะเกิดอะไรนั้นจับตาดูเจ้าหนูน้อยคนนี้ให้ดีๆนะครับ
โถ คุณแม่นั่งอยู่ดีก็เจ็บตัวซะอย่างนั้น
แล้วทำไมทำไมเจ้าลูกชายคนดีถึงไปยันคุณแม่จนตกโซฟาซะอย่างนั้นล่ะครับเนี่ย
แต่ดูแล้วเจ้าหนูน้อยแรงเยอะมากถึงขนาดทำให้คุณแม่ก้นกระแทกไปที่พื้นได้ขนาดนี้
คราวนี้มาเตือนภัยเหล่าบรรดาคนขี้เศร้ากันหน่อยล่ะครับ
เพราะถ้าหลับเพลินจนไม่รู้ตัวอาจจะโดนแกล้งแบบนี้ก็ได้นะ
ต้อม ต้อมตื่นดูจะไปซื้อข่าวเอาอะไร

ใช่เอตัวเอง
วิธีแกล้งคนนอนหลับแบบคลาสสิก
ที่ใช้ยังไงก็ได้ผลตลอด
เล่นซะหนุ่มคนนี้เนี่ยตกกระใจ
วิ่งหนีขึ้นไปปีนบนราวเหล็กแบบนี้เป็นใคร
ตื่นมาเจอกับตุ๊กแกแบบนี้เนี่ย

ถึงจะเป็นแค่ตุ๊กแกก็เถอะ
งานนี้สงสัยไม่มีแล้ว
กระเพราหมูกรอบมีแต่กระเพราตุ๊กแก่แทน โอ้โห
กันแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาเอาไว้ เออ ไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้นะ

ตองอย่างเดียว เอา ไม่เอา ไม่เล่นไง

ก็ชอบจะเอาไอ้สิ่งนั้นแหละมาแกล้งให้
กลัวฉันเคยโดนแกล้งโยนจิ้งจกปลอมมา
แล้วเป็นไง โอ้ร้องกรี๊ดจนอาจารย์ตี เพื่อนหรือ

เสียงดัง นั่งอยู่จริงอะ เพื่อนคนนั้นคือคุณชนะ
หรือเปล่าใช่ค่ะ ต้อง ตะวันตีแล้วนะคุณชนะไปแกล้งกันอย่างนี้ได้ยังไง สม น้ำหน้า

รู้แหละว่าสนิทกันซี้กันเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ